ค่ะก็วันนี้ก็ได้มาร่วมงานกับ Kitty Life นะคะ
ก็เป็นปีที่สองแล้วที่ร่วมงานกันมาค่ะ
ก็ดีใจที่มีคนเข้ามาไลฟ์เยอะมากขึ้น
แล้วก็มีการต้อนรับที่ดีมากค่ะ
แล้วก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาไลฟ์กันใน Kitty Live
เพราะว่าเขาเป็นพื้นที่และช่องทางทำให้คนได้มาแสดงความสามารถตัวเองนะคะ

ที่จริงเนี่ยนอกจากจะได้มิตรภาพที่ดีแล้ว
อาจจะสร้างรายได้จากตรงนี้ได้ด้วยค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นไปทำงานที่ไหนก็จะร้ายเหมือนกันค่ะ
ไปเมืองนอกก็จะไลฟ์อยู่เมืองไทยก็จะไลฟ์ค่ะ
แล้วก็มันสนุกตรงที่มันมีฟิลเตอร์ด้วย

เพราะว่าสามารถหน้าใสในทันทีเลยค่ะ

ที่สามารถให้กันอย่างแบบที่สวยเห็นน่ารักอย่างนี้ใช่ไหม
หนูก็ส่งดอกไม้ให้ดีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็มีอะไรให้เป็นลูกเล่นน่ารักเยอะมากค่ะ
ก็สำหรับคนที่ชอบไลฟ์ค่ะ
มันมีกิจกรรมอะไรมากกว่าที่พูดคุยธรรมดา
ได้แฟนคลับเยอะขึ้นไหมคะใหม่ ได้แฟนคลับเยอะ ค่ะ

เป็นที่จริงแล้วการไลฟ์เป็นอีกช่องทางหนึ่ง

เพราะว่าเราเองก็บางทีเราไม่ได้ออกงาน

การที่ใช้ช่องทางนี้ก็ได้คุยกับเขา
ได้แบบได้แซวกันได้เล่นกันก็ผ่านทางนี้แหละค่ะ
ชวนดูละครเลยไหมคะตอนนี้วันนี้ด้วย ใช่ค่ะ

วันรวดค่ะ แล้วตอนนี้ก็กำลังเข้มข้น

ใหม่เองก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะ
เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
เป็นกระเทยได้อย่างให้แนบเนียนที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ก็รู้สึกดีใจที่คนแบบตอบรับแล้วก็ แม่แม่กระเทยก็ ยอมรับเราเราก็โอเคมาก
มีแฟนๆเข้ามาเพิ่มเลยไหมคะแบบแม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ดีใจแม่แม่
ลูกเต็มเลยค่ะก็รู้สึกมันสนุกอะค่ะ
เขียนบทนักแสดงที่เล่นด้วยกันทุกคน
มันเลยส่งต่อไปที่คนดูได้อะไรเงี้ยดีใจที่คนดูแล้วได้ทำคลิป
วิดีโอตามได้ ได้มีอะไรให้พูดถึงกันอะไรอย่างนี้
ก็ นิดนึงค่ะ ตอนนี้ก็ทุกคนก็เป็นห่วงอยู่ค่ะ ใช่
มีคอมเมนต์เยอะมากที่บอกฉันเริ่มชักจะไม่แน่ใจแล้วนะว่าดาวิกาเป็นเป็นผู้หญิงหรือเปล่า
แต่เป็นผู้หญิงค่ะ
มีคนไปตั้งกระทู้ว่าเราเรียนแบบเจ็ดแปดปีแล้วทำไมยังไม่
ใช่คือที่จริงมีสิบสองปีนี่ถึงนะ
คือถ้ามีให้เรียน ยี่สิบ ปีน่าจะถึง

ใหม่ค่อนข้างที่จะเปิดเผยเรื่องนี้มาค่ะ
ว่าใหม่ทำงานแล้วใหม่ก็มี drop ไปด้วยค่ะ
ก็ทำงานไปแล้วก็เรียนไป
คือที่จริงเรียนจะจบให้ได้เนี่ยเพราะแม่อย่างเดียวเลยค่ะ
แล้วก็น่าจะจบปีหน้าเพราะเนี่ยเทอมสุดท้ายแล้ว

แฟนคลับถามตลอดค่ะแฟนคลับไม่ถาม
แบบไหนก็แบบ ปีหน้าปีหน้าจบแน่ๆเพราะนี่เป็นเทอมสุดท้ายที่ที่ลงแล้วค่ะ

แล้วจริงๆแล้ว ไม่ซีเรียสเลยตล
มากหมายถึงว่าคือที่จริงแล้วใหม่ไม่ได้บกพร่องว่าเอาเวลาไปทำอย่างอื่น
ใหม่ก็มีหน้าที่การงานที่ใหม่ต้องทำ

คือจบ แต่ว่าเรามีโอกาสประสบการณ์ที่อยู่
ที่เราได้เก็บเกี่ยว เราได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็

ถามใจเราก็อยากจะจบแหละตรงเวลาเนอะ
อาจจะก่อนเวลาแบบคนอื่นแบบเพื่อนเราที่จบไปแล้ว
เราก็อยากจะถ่ายรูปร่วมกับเพื่อน
แต่ว่าทำยังไงได้ในเมื่อเราจะมีหน้าที่การงาน
เราก็ยอมแลกตรงนี้ค่ะ

ไม่ท้อเลยค่ะเพราะใหม่มีใหม่มีที่ปรึกษาที่ดีค่ะ

เวลาใหม่ไปมหาลัยใหม่ทำงานส่งอาจารย์
ก็จะแบบคือมันจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่าเราเลือกเองแล้วเราก็เราก็ได้ได้มีโอกาสมาเนี่ยค่ะแสดงละครเล่นหนังไปด้วย

เคยแวบถึงขั้นคิดว่าเออไม่เป็นไรทิ้งไปดีกว่า
ไม่ได้เลยแม่ตีแน่

เหมือนคุณแม่พูดไว้ว่าที่บ้านไม่ค่อยมีใครเรียนจบค่ะ
เพราะว่าคุณแม่เขาก็จะมาจาก
เขาเรียกว่าอะไรอะที่บ้านก็จะเป็นแบบต่างจังหวัดหน่อย

ก็ทุกคนก็จะเรียนเรียนไม่ได้สูงมาก
ดังนั้นเราก็เหมือนคุณแม่ต้องการให้เราเรียนให้จบให้ได้

ใหม่บอกให้คุณแม่ตัดชุดผ้าไหมรอ

แล้วก็ตีผมแบบกระบังฟูอย่างเงี้ย
ก็เนี่ยคือสิ่งที่เขาบอกว่าเขาจะทำถ้าใหม่เรียนจบ

อยากชวนพี่ๆไปด้วยนะ ถ้าไม่เรียนจบ

ใช่ค่ะจบแน่นอนเพราะว่านี่เป็นเทอมสุดท้ายแล้วค่ะ

คือเทอมนี้เป็นเทอมสุดท้ายแต่เขารับกันไปแล้ว

สำหรับใหม่เรื่องเรียนสาหัสขนาดไหนคะ

หมายว่าเด็กทุกคนการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญหมดค่ะ
แต่ว่าของใหม่อาจจะติดที่ว่าใหม่มีหน้าที่การงานเข้ามา
แต่ยังไงแล้วการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญ

อาจจะไม่ได้ถึงขั้นเอาวิชาความรู้ที่เรียนไป

ไม่ถึงขั้นจะเอาความรู้ที่เราเรียนไปแบบทำงานอะไรต่อขนาดนั้นใช่ไหมสองสมัยน่าจะลุยวงการ บันเทิงเป็น หลักไหม คือใหม่ใช่จ้ะ
แต่ว่าทำทำงานในวงการมันเป็นประสบการณ์จริงมันก็ช่วยเหลือได้เยอะค่ะแต่ว่าในห้องเรียนก็ก็ในบทเรียนมันก็ช่วยได้ค่ะ
แต่คงต่อแหละต่อค่ะต่อใช่ อีกเรื่องหนึงเห็นน้องใหม่เหมือนโดนแฮ็กทวิตเตอร์หนึ่ง ใช่ไหม ใช่ ใหม่กลัวมากคือมีทั้ง
ทวิตไปบอกว่าเราขอเธอทวิต
ก็ทวิตไปบอกไม่รู้แฮคเกอร์เขาก็คงหยุดอะ
แต่มันตกใจมากๆพอเรารู้ว่ามีคนพยายาม

นะ กลัวไหมว่าเขาจะเอาไปทำอะไรไม่ดี
สิถ้าได้ไปแล้วไปพิมพ์อะไรแบบ

เตอร์ก็เลยห่วงเป็นพิเศษ
แต่ถ้าไปพิมพ์อะไรแบบทะลึ่งทะลึ่งหรือแบบ

หรือแบบพิมพ์ไม่สุภาพเนอะ

กรี๊ดอยู่กับคนรอบข้างแล้วแบบใหม่ทำไงดีพี่

คนตามเยอะไหมคะสำหรับใหม่
ก็จะแบบมีประมาณนึงค่ะ

อันนี้มันอันตรายกว่ากระทบคนอื่นนะคะ

สวัสดีทุกคนนะคะ

คะก็
อยากบอกเธอดีบางครั้ง

แต่เธอไม่เคยรู้ว่าฉันรักเธออยู่มากมาย
และอาจจะสูญเสียเธอไป
ไว้ภายในใจ ของ
งฉันตลอดมา

บางครั้ง แต่ฉัน
ไม่กล้า เพราะฉันกลัวจะเสียน้ำ
ตา และอาจจะสูญเสียเธอไป
ได้ใกล้ชิดกับเธอก็พอ
ได้แค่ขอมีเธอเพียงเธอไม่รัก
ไกล เท่านี้ก็พอ
อง ได้แค่เพียงสบตาเท่า
นั้น ได้แค่ฝันข้างเดียวผ่านมา

ข้างเดียวเรื่อยไป
ไม่จริงจริงก็คงไม่กลัว
เธอจะกลัวกลัวรักที่ไม่จริง
ก็เห็นท่าทางเธอยังกับรักจริง มันจะจริงจะจัง
มีท่ามีท่า
แก้วใหญ่ หวานน้อย อีนี่
คีนี่ด้วยนะต้องคีนี่คีนี่ลีลีตัส
ไหนลองสิคะ โอเค
ค่ะโอเค ตอนนี้พี่ใหม่ทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นท่านแรกค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ ท่าน สามารถของตัวเองแล้วก็เป็นที่ที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่า
มิตรภาพดีๆมากมายนะคะ อย่าง แล้วก็รู้สึกสนุกสนานมากๆค่ะ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ ดีใจที่ได้เป็นหนึ่งในอ่าครอบครัวของ ค่ะ ใช่ค่ะมากเวลาแบบว่าพี่ใหม่ไลฟ์ทีนึงนะแบบอื้อหือ
ละลายไปอะเสียวมากๆเลยกลัวน้อยกว่าดีเจใหม่แบบพยายาม
แบบ เออเจ้าเจ้าหน้า
ของรางวัลของเราก็พิเศษมากๆนะ เป็นแบบ limited edition เลยนะคะ

ด้านนี้ ด้วยค่ะ ด้าน นี้ค่ะ โอ้โหนะคะ โอ้ได้สิ นั่นเองค่ะ
เซลฟี่กันแบบใกล้ชิดด้วยเห็นไหมคะผู้กล้า